คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้ากรณีที่ชายชาวต่างชาติแล้วก็ภรรยาชาวไทยเนี่ย
ไปสร้างบ้านอยู่กลางทะเลที่จังหวัดภูเก็ตนะคะจะสถาปนาเป็นรัฐอิสระจนถูกดำเนินคดี
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่กองทัพเรือภาคสามก็นำกำลังเข้าไปเตรียมที่จะรื้อถอน
แต่ว่าสุดท้ายยังไม่สามารถลื้อถอนได้เพราะว่าเขามีการติดตั้งที่แตกต่างจากการก่อสร้างปกติ
และที่สำคัญก็เป็นของกลางด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ
ความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายเชดเอลวาโทสวากี้นะคะชาวอเมริกัน แล้วก็ภรรยาคนไทยเนี่ย
ก็คือนางสาวสุปราณีเทพเดชหรือว่านาเดียเนี่ยที่เขาไปก่อสร้างเป็นบ้านลอยน้ำกลางทะเลนะคะ
อยู่บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะราชาใหญ่ก็ห่างจากภูเก็ตเนี่ยไปสักประมาณ สิบสี่ ไมล์ทะเล
หรือว่า ยี่สิบสอง กิโลเมตร ซึ่งหน่วยงานภาครัฐของไทยก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากระทำการใดๆ
เพื่อให้ประเทศชาติ หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของประเทศตกไปอยู่ณใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศ
หรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า
แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนสพวิชิตดำเนินคดีนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพลเรือโทสิทธิพรมาศเกษมผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตสาม
หรือว่าสอนชนภาคสามเนี่ยเขาสั่งการให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่กองทัพเรือภาคสามเนี่ยนะคะ
นำสื่อมวลชนนำเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนขึ้นเรือตรวจการชายฝั่งไปสังเกตการบริเวณจุดก่อสร้างบ้านลอยน้ำ
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยไปพบเรือหลวงริ้นซึ่งเดินทางมาจากฐานทัพเรือพังงา
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กองโรงงานฐานทัพเรือพังงาแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษทัพเรือภาคสาม
ก็มาเตรียมความพร้อมค่ะในการเตรียมการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว
จากการตรวจสอบพบว่ายังไม่สามารถรื้อถอนได้นะคะ เนื่องจากว่าเขามีการติดตั้งรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากการก่อสร้างตามปก
ติ และที่สำคัญจะต้องใช้ผู้มีความชำนาญเฉพาะทางในการ
ดำเนินการด้วยเพื่อไม่ให้เสียหายเพราะว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยเป็นของ
กลางสำคัญในการดำเนินคดีอะค่ะ โดยหลังจากกลับขึ้นฝั่งแล้วทางศรชลภาค
ก็จะประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
แล้วก็ผู้ที่นำวัตถุมาติดตั้งดังกล่าว
เพื่อที่จะสรุปแนวทางในการลื้อถอน
แล้วก็เคลื่อนย้ายวัตถุกลับเข้าฝั่งต่อไปนะคะ